อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายกเทศมนตรีเมืองนาศาลที่สุราธานี
จะขับผ่านตรงจุดตัดข้ามรางรถไฟ
แล้วทีนี้ปรากฏว่าไม้กั้นฝั่งที่นายกเทศกำลังจะผ่าน
มันเสียไม่ลงมา

นี่คุณผู้ชมฮะแต่จริงเมื่อคืนมันข่าวออกมาว่า
รถนายกเทศขับฝ่าไม้กั้นทางรถไฟ

ว่าอุปกรณ์กั้นทางรถไฟที่มันเสียเนี่ย
เป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุนี้หรือเปล่า

แล้วคุณดูสิจังหวะที่รถไฟที่เป็นรถไฟขบวนด่วน
มาชนเข้าฝั่งคนขับแบบเต็มอะค่ะ
นายกเทศมนตรีเป็นคนขับรถตรงนี้
อัดติดอยู่กับซากรถแบบนี้นะคะ
เกิดขึ้นเมื่อตอนสองทุ่มจุดตรงนี้คือ
ถนนภูนสิริซอยเก้าจุดตัดใหม่กับถนนสายเฉลิมพระเกียรติค่ะ
นี่คือเป็นรถด่วนตรังกรุงเทพนะ
หลังจากที่ชนรถฟอร์จูเนอร์ของนายกเทศมนตรีเมืองนาสารแล้ว
รถไฟก็ลากไปลากไปอีกร้อยเมตรนะคะ

ทีนี้ตัวนายกเทศมนตรีก็คือนายโกศลสุดทางกูล

ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปถึงจุดที่เกิดเหตุนะ

นำร่างของนายกเทศมนตรีออกมา
ปรากฏว่าโอ้โหมีบาดแผลเต็มตรงบริเวณใบหน้า
ศีรษะซี่โครงฝั่งขวาทั้งแถบเลยนะคะ
หักทีนี้ก็ต้องนำร่างชนะสูตรที่โรงพยาบาลสุราธานีค่ะ
ทีนี้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
เรื่องประเด็นไม้กั้นที่คุณสืบสกุลบอก

คือจุดตรงนี้มันเป็นจุดตัดทางรถไฟ
จริงก็มีทั้งสัญญาณไฟมีทั้งไม้กั้นนะ
แล้วรถของนายกเทศอาจจะไม่ได้ทันสังเกตหรือเปล่า

ไม้กั้นฝั่งนายกเทศไม่ได้ลงมากั้น
ดังนั้นรถของนายกเทศก็เลยเหมือนกับขับไปตรงทางรถไฟ
จังหวะนั้นนะคะไม้กั้นอีกฝั่งนึงมันลงมาปิดมากั้นพอดี
นายกเทศก็เลยเข้าใจว่าเนี่ยเป็นไม้กั้นแรกคุณนึกออกไหม อืม

ว่าตกลงไม้กั้นฝั่งไหนมันเสียมันไม่เสีย
คือมันเป็นข่าวออกมาว่านายกเทศขับรถฝ่าไม้กั้น
ถูกรถไฟชนไม้กั้นในสี่อันที่มีเนี่ย

อันหนึ่งที่มันไม่ลงมาคือฝั่งไหนกันแน่
ซึ่งทีมข่าวของเราไปตรวจสอบตอนเช้า
รู้ความจริงว่าไม้กั้นฝั่งไหนที่มันไม่ลง
ใช่เพราะว่าเราไปเจอพนักงานประจำจุดตัดรถไฟด้วย
เดี๋ยวลองให้ฟังให้พนักงานจุดตัดรถไฟเนี่ย

เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้ครับ
พนักงานที่ประจำจุดเมื่อคืนนี้เล่าให้ฟัง
พอเห็นรถของตอนแรกยังไม่รู้นะ
ว่าเป็นนายกเทศรถใครไม่รู้แหละฝ่าเข้าไป
เขาก็เลยเอาไฟฉายมาส่องให้ถอยออกมา
ปรากฏไม่ทันเห็นรถไฟมาแล้วจะพุ่งชน

ไม่งั้นเพราะอะไรถ้ารถไฟชนรถเก๋งแบบนี้

โดนพนักงานอีกนะฮะเขาก็ต้องเอาตัวรอดเหมือนกัน
แต่สุดท้ายมาตรวจสอบและเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
พบเป็นศพของนี่ท่านนายกเทศโกศลคนนี้
นักข่าวของเราไปดูจุดตรงนี้ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เขาก็มาซ่อมไม้กั้น
อันที่เสียแล้วนะคุณผู้ชมเปิดระบบทดสอบด้วยนี่
ตอนเปิดระบบทดสอบดูซิว่าไม้กั้นมันลงมาปกติไหม
ตอนที่รถไฟจะผ่านมาเนี่ยไม้กั้นมันลงมาใช้งานได้หรือเปล่า
ลงมาครบทั้งสี่หรือเปล่า
อย่าลงมาหนึ่งหรือสองหรือสามพอ
มาสองแล้วนะถูกต้อง
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ประเด็นนี้
อีกสองอันแต่ค่อยลง ลงไหมลงไหมลงไหม

ก็นั่นน่ะสิทีนี้ค่ะคุณผู้ชมถามกับผู้กำกับ

พอเชิญพนักงานรถไฟประจำจุดตรงนี้มาสอบปากคำเนี่ย

แต่ว่าฝั่งที่เสียน่ะเป็นฝั่งที่นายกเทศมาพอดี

ทีนี้ตัวนายกเทศก็เลยขับไป

ตรงกลางรางเลยนะจะเดินหน้าก็ไม่ได้

ใช่ทำยังไงจังหวะนั้นรถไฟมาพอดี

ตอนนั้นจังหวะนั้นยังคงอาจจะยังคิดอยู่อะค่ะ
ว่าไม้กั้นที่ลงมาตรงหน้านั่นคือไม้กั้นอันแรก
แต่ทีนี้พนักงานก็ใช้ไฟฉายแบบ
พยายามส่องโบกให้เห็นแล้วว่าต้องถอยถอย

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ประสานให้พอถแปดเข้าไปตรวจสอบพื้นที่
แล้วเดี๋ยวต้องไปดูจุดกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
ว่ามันมีกล้องวงจรปิดไหม
ทีนี้ทางฝั่งสถานีรถไฟเองเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอช่างเทคนิค

ยังไม่สรุปสาเหตุข้อได้จริงของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะ
ส่วนครอบครัวของนายกเทศ
ครอบครัวของนายโกศลก็มานิมนต์พระทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อ
นี่เป็นบรรยากาศช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุบอกกับเราแบบนี้
ตรงนี้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ก่อนหน้านี้มีคนเสียชีวิตแล้วญาตินะเอาศพมาตั้งบนถนนเลย

แล้วชาวบ้านก็ค้านว่าแบบอย่าเอาศพตั้งอย่าเอาศพตั้ง
หลังจากนั้นก็มีอุบัติเหตุอยู่เรื่อยเลย
แต่ประเด็นไม้กั้นนะคุณเราถามชาวบ้านแถวนั้นนะ
ว่าอยู่แถวนี้สังเกตไหมไม้กั้นนั้นน่ะ มันเสียแบบนี้

ชาวบ้านเขาบอกว่าไอ้ไม้กั้นรอบนี้มันเสียมา สามถึงสี่ วันแล้วอะค่ะ